คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
แล้วก็มีรถยนต์เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน

เหตุการณ์นี้ทำให้รถเสียหลักไปชนร้าน
ขายน้ำเต้าหู้ที่อยู่ข้างทางจนพังเสียหายด้วย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ปิดหน้าร้านขายน้ำเต้าหู้ข้างทางในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีบันทึกภาพขณะเจ้าของร้านกำลังยืนขายน้ำเต้าหู้แต่จู่ๆรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวที่ขับอยู่ฝั่งตรงข้ามเลี้ยวกลับรถอย่างกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ที่เร่งเครื่องแซงรถคันหน้าขึ้นมาพุ่งชนด้านข้างอย่างจังจนคนขับกระเด็นตกลงมากระแทกกับพื้นถนน
ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะเสียหลักพุ่งตรงไปชนกับหม้อน้ำเต้าหู้
และข้าวของที่อยู่หน้าร้านกระจัดกระจาย

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวสุดารัฐ

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะขาซ้าย
และมีแผลถลอกตามร่างกายอีกหลายจุด
ตำรวจรอให้อาการของผู้บาดเจ็บทุเลาลง
จึงจะเรียกมาให้ปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนกำแพงทางด่วนถนนสุขสวัสดิ์

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสุธิพงศ์ถนทาอายุ ยี่สิบห้า ปี
พนักงานปรายศนีย์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนน
บนกำแพงถนนเรียบทางด่วนมีร่องรอยถูกชนเป็นทางยาว
ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์กระจัดกระจายเต็มพื้นถนน
กู้ภัยรีบนำตัวนายสุธิพงศ์ส่งโรงพยาบาล

สันนิษฐานว่าน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็ว
ที่รถจะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนกำแพงจนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดดูปฏิเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสายรองพิมายดงใหญ่ในพื้นที่ตะบนชีวันอำเภอพิมาย
ทำให้เด็กชายอายุสิบสี่ปีนักเรียนชั้นม๒
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
รถจักรยานยนต์ฮาเดอร์เวฟพังยับเยิน
กู้ภัยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลพิมาย
ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถกระบะสี่ประตู
อยู่ในสภาพด้านหน้าถูกชนได้รับความเสียหาย
นายสกลวุฒาวุฒิอายุสี่สิบปีครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถออกจากตัวเมืองพิมาย
มุ่งหน้าตำบลดงใหญ่แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ปฏิเหตุรถแบ็คโฮทับคนเสียชีวิต
ริมคลองลำตาแพรหมู่ห้าตำบลดอนทรายอำเภอโพธาราม
ที่เกิดเหตุพบรถแบ็คโฮพลิกตะแคงอยู่ข้างรถเทรลเลอร์
โดยส่วนหัวของรถแบ็คโฮทับร่างของนายสกุลวัน
หลิมพลอยอายุห้าสิบสองปีนายช่างฝ่ายรถขุด
สำนักเครื่องจักรกลกรมชลประธานนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำศพของผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จ
สอบสวนเพื่อนผู้ตายทราบว่าขณะเกิดเหตุนายสกุลวัน

เพื่อเคลื่อนย้ายไปขุดคลองที่จังหวัดปฐุมธานี

แต่ขณะใช้หัวตักดันรถแบ็คโฮขึ้นรถเทรลเลอร์

ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ประตูรถเปิดออก
ทำให้นายสกุลวันกระเด็นออกมาจากที่นั่งคนขับ
แล้วถูกรถแบ็คโฮทับจนเสียชีวิตคาที่